ทีนี้คุณผู้ชมดูข่าวนี้กันหน่อย
ดิฉันว่าน่าจะมีรอยยิ้มมุมปาก

รายเดอร์ตัวจิ๋วอายุเก้าขวบค่ะ
รับจ้างเดี๋ยวไปส่งอาหารให้ตามบ้าน

แล้วคุณดูสิใส่ชุดเขียวแบบนี้

แล้วก็ที่ใส่ สัมภาระ เป็น แบบนี้ ข้าง ท้ายอะ เนี่ย
เป็นกล่องแล้วก็เขียนเห็นไหมคะ
แล้วก็บอกว่าเที่ยวละสิบบาท
แล้วก็บอกชื่อด้วยคือน้องเขาชื่อว่าน้องคูณ

ก็บอกว่ามันเป็นความน่ารักแหละ
ช่วงนี้น้องเขาปิดเรียนอยู่
แล้วก็มาหารายได้พิเศษคนก็แชร์กันเยอะนะคุณ
ผู้สื่อข่าวก็ไปที่คุ้มห้วย

เจอน้องคุณเด็กชายสุรกุลดลสมบูรณ์
น้องเนี่ยกำลังปั่นจักรยานอยู่กับเพื่อนในคุ้มนั่นแหละ
ก็ถามว่าน้องปั่นจักรยานเล่นเหรอเปล่า
ปั่นไปถามว่าอ้าวใครจะสั่งอะไรไหมครับ

น้องคุณบอกว่าตอนนี้ปิดเรียนเพราะว่าโควิดไง
แล้วก็เห็นว่าพี่ก็ขี่รถส่งสินค้าเยอะ
พอน้องคุณเห็นแบบนี้ปุ๊บก็เลยอะอยากทำบ้าง
บอกเพื่อนก็มีสี่ซ้าห้าคนนี่แหละค่ะ
เอากล่องกระดาษไม่ใช้แล้วมาผูกเชือก สะพายเป็นเป้
ปั่นจักรยานแบบนี้ก็ออกบริการคนในคุ้ม
รับส่งสินค้าอาหารต่างจากร้าน

ถามว่าน้องคุณคุณทำมากี่วันแล้วลูก
บอกว่าก็ทำมาได้ประมาณสามวันแล้วครับ
บอกว่าเราได้ตังค์เท่าไหร่ทำได้กี่เที่ยว
น้องคุณบอกว่าก็ได้ประมาณห้าเที่ยว
ผมได้ตังค์มา๑๖๐บาท

วันหนึ่งก็ วันแรก
วันแรกก็จะได้ประมาณ สี่เที่ยว
วันนี้ยังไม่ได้
เมื่อวานได้ห้าเที่ยวหนึ่งร้อยหกสิบบาทครับ อืม

แต่แล้วแต่ลูกค้าจะให้เราเท่าไหร่
เราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เนาะ

ใช่คือใครเห็นเขาก็เอ็นดูไงคะ
คุณแม่ของน้องคุณเนี่ยบอกว่าปกตินะนะ
น้องคุณเนี่ยใครใช้อะไรเนี่ยนะน้องก็ไปหมดเลย
แล้วช่วงเด็กเขาปิดเรียนไม่มีอะไรทำไง
ก็เห็นว่าลูกกับเพื่อนเนี่ยนะคะ
ก็พากันปั่นจักรยานแล้วก็เอาของไปส่ง
ก็เห็นด้วยนะเพราะเขาก็หารายได้
ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ดีกว่ามานั่งติดมือถือ
ติดเกมติดโทรศัพท์ช่วยแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้
เห็นเด็กปั่นจักรยานมาสั่งอาหารที่ร้านไง
แล้วก็มีการบอกคนในร้านบอกว่าผมบริการรับส่งสินค้าในคุ้มนี้นะครับ
ทีนี้คนที่เขาเป็นลูกค้าที่ร้านเขาบอกเออน่ารักดีพูดจาพูดก็เพราะด้วย
ก็ชื่นชมนะคะว่าเด็กเขามีหัวคิดที่ดี

อันนี้ตอนนักข่าวเราไปถ่ายเอาไหนน้องคุณ
ปั่นไปส่งบ้านไหนเดี๋ยวพี่ขอตามไปถ่ายด้วย
แต่น้องคุณก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะนะครับป้องกันเรื่องโควิดสิบเก้าด้วยนะลูกนะ
น้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเลยนะคะ นะฮะ